เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จานิวนักเคลื่อนไหวทางการเมืองถูกคนร้าย
ดักทำร้ายร่างกายนะฮะครั้งที่แล้วเพิ่งจะผ่านมาไม่นานเอง ค่ะ
ครั้งนี้โดนเข้าไปอีกอาการก็สาหัสพอสมควรนะครับแล้วก็เกิดขึ้นกลางถนนมีคนเห็นมากมาย
ล่าสุดก็มีเป็นคลิปภาพวงจรปิดว่าคนร้ายสี่คนปิดบังใบหน้าไปดักรอลุมทำร้าย
แล้วเหมือนจงใจว่าจะฟาดที่หัวด้วยนะฮะหวังหมายจะเอาชีวิตด้วยนะฮะ
ก็ทำให้เนี่ยตาปูดบวมสมองก็กระทบกระเทือนนะฮะ
แต่ว่ามันกลายเป็นประเด็นที่ฝากฝั่งของนักการเมืองเอาไปตอบโต้กันนะฮะ
แล้วก็มีการออกมาเรียกร้องจากนักการเมืองเองก็ดีภาคประชาชนเองก็ดี
บอกว่าตำรวจเนี่ยต้องเร่งหาคนร้ายให้ได้นะครับนะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือภาพวงจรปิดขณะที่คนร้ายครับเข้าไปรุมทำร้ายจานิวหรือว่า
ศิลวิทย์เสรีที่วัดนักเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมือง
อาการสาหัสเลยนะครับนะฮะอยู่ที่ปากซอยรามอินทาหนึ่งร้อยเก้า
ถนนพระยาสุเรนเขตครองสามวาสักประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
ยี่สิบสองนาทีของเมื่อวานครับ คนร้ายเนี่ยนะฮะ
โดยคนขับเนี่ยสวมเสื้อแขนยาวสีขาวคนซ้อนใส่เสื้อคลุมสีดำ
ทั้งสองคนใส่หมวกกระน็อกเต็มใบมองไม่เห็นใบหน้าหรอกครับ
ขี่รถออกมาจากถนนพระยาสุเรนเลี้ยวซ้ายเข้าไปยังถนนรามอินทา
แล้วก็ไปจอดรอจานิวที่ใต้สะพานลอย

คนขับสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบและคนซ้อนสวมเสื้อคลุมสีดำกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบเหมือนกัน
หยุดรอเหมือนจะรอเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรามอินทา
แล้วก็รอจนถึงจานิวเดินมาถึงจุดนี้พอดีครับ
ขี่รถไปจอดริมฟุตบาทแล้วก็ลงไปควักอาวุธคล้ายกับท่อนไม้เป็นเหมือนคมแฝกนะฮะที่เตรียมมา

เขาใช้เวลาในจุดนี้ในการทำร้ายเนี่ยยี่สิบนาทีก่อนจะแยกย้ายแล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
ทางด้านของรังสิมันโรมสสของพักอนาคตใหม่
เปิดนาทีคนร้ายที่เป็นมืออาชีพจอดรถมอเตอร์ไซค์ไล่ตีจานิว
ใส่เสื้อสีขาวกำลังเดินถือของทั้งสองมือ

แต่ที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวได้จอดรถใกล้ก่อนจะวิ่งเงื้อไม้
หรืออาจจะเป็นเหล็กก็ได้ว่าอย่างนั้นนะฮะตีเข้าไปที่จานิวแล้วก่อนสุดท้ายเนี่ย
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งสี่คนนั้นก็หลบหนีไปอันนี้คือรังสิมันต์โรมเขาไปโพสต์แล้วตัวเขาเองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยนะ
เหตุการณ์มันยี่สิบวินาทีแต่ว่าทีนี้ค่ะเขาก็บอกว่าจริงแล้วตรงนั้นมันมีกล้องวงจรปิดตั้งเยอะนะ
ขอดูได้ไหมนะคะนายจิรายุห่วงทรัพย์สสเขตคลองสามวาพักเพื่อไทย
พร้อมด้วยสสกรุงเทพของพักเขาลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุตรงเนี้ยไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าตรงนั้น
นายจิรายุบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ถ้าสังเกตว่าจุดที่เป็นบ้านของจานิวอะค่ะ
มาถึงปากซอยตรงที่เกิดเหตุนะคะมีกล้องวงจรปิดของทางกรทม.
ไม่น้อยกว่าสิบสองจุดจุดละสองกล้องขนานไปกับถนนรวมแล้ว
กล้องยี่สิบสี่ตัวนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคนร้าย
จานิวมาตั้งแต่ในซอยไปไล่ดูกล้องได้ไหมล่ะ
อืม ไล่ดูกล้องมาเรื่อยเรื่อยขอดูกล้องหน่อย
ถ้าขอดูกล้องแล้วอย่ามาอ้างว่ากล้องเสียหรือว่ากล้องดัมมี่นะ
อยากจะให้กรทมส่งภาพกล้องวงจรปิดมาให้ให้เร็วที่สุด
นายจิรยุบอกว่าได้รับการประสานจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งการไปที่สอนอมีนบุรีให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะคะ
ตัวเองเนี่ยเตรียมยื่นกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีในสภาด้วย
เพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจว่ากรทมมีกล้องวงจรปิด
มีตำรวจมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วถ้ายังจับตัวคนทำผิดไม่ได้เนี่ย
ประเทศนี้มันจะอยู่ยากแล้ว
แล้วก็เรียกร้องไปยังสสพรรคพลังประชารัฐ
ลบข้อความที่โพสต์ในลักษณะสะใจต่อเหตุการณ์นี้
เพราะแม้ว่าจานิวจะมีความเห็นต่างทางการเมืองตรงกันข้ามกับหลายคน

ถ้าเรื่องแบบนี้ไปเกิดขึ้นกับลูกกับหลานคุณ
คุณจะตอบปัญหาแบบนี้กับสังคมไม่ได้

ก็บอกเลยว่าเดี๋ยวตั้งรางวัลห้าหมื่นบาท
คนแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มคนที่ทำร้ายจานิว

อยากจะช่วยเจ้าหน้าที่อีกทางนึงให้ห้าหมื่นเลยนะ

อีกหนึ่งคนที่โอ้โหมีความเคลื่อนไหวในโซเชียลตลอดเวลาครับ
ในทุกเรื่องทุกประเด็นนะฮะในเพจเฟซบุ๊คของนางสาว
พอไปทำร้ายร่างกายฝ่ายตรงข้าม

จานิวถูกพวกเดียวกันทำร้ายเพราะเพียงการสร้างกระแสความสงสาร

อธิษฐานให้โคศกภักดิ์ติดคุกคนแรก

ก็คือเขาก็หมายถึงอีกฝากฝั่งหนึ่งที่มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้นะครับ

เครือข่ายประชาชนปฏิรูปตำรวจครับ

ขอให้ท่านนายกสั่งให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ถ้าเอาตัวคนทำร้ายจานิวมาลงโทษไม่ได้ในเจ็ดวัน
เท่ากับว่าไม่มีความสามารถในการคุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
และแก้ปัญหาวิกฤตงานสอบสวนไม่ได้